กระบะตีนผีพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์
คราวนี้ทำให้มีคนตายสองรายเลยนะฮะ

ทิ้งไว้แต่ป้ายทะเบียนที่มันตกอยู่แบบนี้เป็นหลักฐาน
คุณผู้ชมเช้านี้พ่อแม่ผู้เสียชีวิตไปที่จุดเกิดเหตุนะ
ว่าลูกชายพักการเรียนเพื่ออะไร
เพื่อช่วยพ่อแม่หาเงินเอาไว้ไปเรียนต่อ
แต่ต้องมาสังเวยชีวิตอยู่กลางถนนแบบนี้นะครับ

ขาเข้าเมืองชมบุรีหมู่หนึ่งตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ

สภาพด้านซ้ายมีรอยถูกชนพังยับเยินเป็นเศษเหล็กฮะ
ใกล้กันพบกระเป๋าส่งอาหารสีส้มตกอยู่

แล้วก็นอกจากนี้นะคุณนะมีถุงใส่กัญชาแล้วก็น้ำต้มสีขุ่น

คือไม่ทราบว่าเป็นน้ำอะไรอยู่ในกระเป๋าอีกสองขวด
อกจากนี้ยังมีเศษชิ้นส่วนด้านหน้ากระบะโตโยต้าสีขาว

ทะเบียนขอไข่ยอยักษ์หกสี่หนึ่งแปดชนบุรีตกอยู่แบบนี้
คาดว่าเป็นทะเบียนและเป็นอะไหล่ของรถ
ที่มาชนจักรยานยนต์ทั้งสองคันนะครับ
แต่ว่าไม่พบรถกระบะคันก่อเหตุแล้วนะฮะ

รายที่หนึ่งก็คือนายทัศพงศ์คำนวณอายุแค่ยี่สิบปีนะครับ

ส่วนรายที่สองคือบาดเจ็บสาหัสตอนแรก
ก็คือนายปานจักรทรัพย์จรูนอายุแค่สิบแปดปีนะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรี
แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
อาสากู้ภัยไตรคุณธรรมเปิดเผยว่าผู้บาดเจ็บทั้งสองคน
เด็นไปอยู่ในคูน้ำและป่าข้างทาง

ช่วยกันปั๊มหัวใจขึ้นมาจนมีชีพจรขึ้นมาหนึ่งคน
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็มาเสียชีวิตในที่สุดนะครับ
และอีกคนเสียชีวิตคาที่
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่ารถจักรยานยนต์ทั้งสองคัน
ก็คือขี่ตีคู่กันมาแหละครับแล้วกระบะสีขาว
พุ่งชนด้านท้ายรถจักรยานยนต์ทั้งสองคนสองคัน

เช้าวันนี้นะฮะในส่วนของพ่อและแม่นะฮะพ่อและแม่ของผู้ตายนะครับ
นายสมศักดิ์ทรัพย์จรูนอายุ ห้าสิบหก ปีและนางสุเนศศรีเงินอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
เป็นพ่อและแม่ของนายปานจักรนะครับ
ก็เล่าทั้งน้ำตาบอกว่าลูกชายพักการเรียน
ช่วยพ่อแม่หาเงินเอาไว้เรียนหนังสือ
พ่อแม่เป็นห่วงมากไม่ได้อยากให้ลูกชาย
ขี่รถจักรยานยนต์ส่งอาหารแบบนี้นะ
เพราะมันอันตรายแต่ลูกชายอยากทำงานหาเงินจริง
คาใจว่ากระบะคันก่อเหตุทำไมชนแล้วหนี
ไม่รับผิดชอบกับชีวิตของคนที่ตายอยู่
แบบนี้นะฮะ ค่ะ
มาดูบ้าง น้อง เสียชีวิตเมื่อเช้าหมด

แล้วน้องน้องเป็นคนทำงานดีใช่ไหม ใช่
ครับ อ๋อแล้วเขาเอาเงินให้พ่อแม่ตลอดไหม
อยากไม่เรียนหนังสือก็อยากจะช่วยพ่อแม่เขา

เขาไม่เรียนแล้วครับก็อยากจะทำงานครับ
ก็เลยบอกออกมาขับแก๊ปครับ
เราก็ไม่อยากให้เขาขับอันตราย

โอ้โหคุณดูคุณพ่อให้สัมภาษณ์เสียงสั่นเลย
ใช่คนตายทั้งสองคนอายุยังน้อยอยู่เลยนะ
แล้วก็ช่วยพ่อแม่ทำมาหากินอยู่นะฮะ

ทำไมใจร้ายใจดำขนาดนี้นะฮะ
ทีนี้ครับทางด้านของภูมิกับการสพเมืองชนบุรีนะฮะ
ก็ได้เปิดเผยเมื่อเช้านี้นะครับบอกว่า
เบื้องต้นก็ได้รับรายงานจากสารวัตรเวรเจ้าของคดี
แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดที่เกิดเหตุทั้งหมดแล้ว

ตรวจสอบป้ายทะเบียนรถที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ

ว่าเป็นคนขับรถคันดังกล่าว

หรือว่ามีคนอื่นเอารถมาใช้

ก็จะได้ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ใช่รถคันเดียวกับที่ป้ายทะเบียนตกอยู่หรือเปล่า

เพราะว่ามีชิ้นส่วนกระจังหน้าด้วย

ก็ต้องตรวจสอบคราบร่งคราบเลือดอะไรต่อด้วยนะฮะ
โดยตำรวจบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายนะครับ
แล้วก็ตามตัวคนที่ชนแล้วหนีให้ได้นะฮะ